ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับผมนำเรียนไปแล้วบอกว่าตั้งแต่ผู้ชายอ้วนผอมคู่นี้เขาอยู่ด้วยกัน มาเช่าบ้านอยู่ใน หมู่บ้านในชุมชนปรากฏว่าชาวบ้านไม่เคยอยู่เป็นสุขไปเกาะรั้วโวยวายเขาบ้างถือมีดไป ทำร้ายเขาบ้างบ้างก็เข้าไปบีบคอผู้หญิงคนหนึ่งถึงในครับ อืม อืม ค่ะ อาอืม บ้านมีผู้หญิงคนหนึ่งถูกก่อเหตุล่าสุดเขา
ถ่ายคลิปเอาไว้ฟ้องคุณผู้ชม
เต็มแล้วต้นใจมีดกันใจปลากันบีบคอกูกันกะเดียวอันเอาตา
ว่ากูว่าได้แต่อย่าว่าพวกกู
นี้ นะฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่เห็นไหมครับ
ผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างผอมหน่อย ผู้ชายคนหนึ่งรูปร่างอ้วนหน่อยท่าทางคล้ายคนเมา
พระเข้ามาอารวาสครับที่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์เจ็ดหมู่แปด
ตะบลหนองหงษ์อำเภอทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ
พูดจาโวยวายข่มขู่เจ้าของบ้านที่เป็นผู้หญิง
แล้วเธอก็ถ่ายคลิปเหตุการณ์นี้เอาไว้ตลอดเลย
ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายคนผอมที่มาคนเดียว
อีกสักพักมีผู้ชายคนอ้วนตามมาสมทบ
ยืนหาเรื่องเจ้าของบ้านหลังดังกล่าวอยู่
คนที่ถ่ายคลิปนี้ไว้ได้คือนางนุชรีบุญชอบการเธออายุ ยี่สิบสอง ปี
ถือมีดพระเข้ามาหาเรื่องที่บ้าน
แล้วก็ใช้มีดพระฟันแต่เธอดิ้นหลุดออกมาได้
เธอรีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายภาพไว้เป็นหลักฐาน
ว่าทั้งสองคนเนี่ยบุกรุกและทำร้าย
จึงไปแจ้งความไว้แล้วที่สพทุ่งสงศ์ครับ
ส่วนผู้ชายในคลิปที่อยู่ในเหตุการณ์วันนั้นนะ
เขาบอกว่าผู้ชายอ้วนผอมทั้งสองคนนี้
อายุประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าปี
ไม่รู้ว่าทั้งสองคนติดยาเสพติด
หรือเป็นผู้ป่วยจิตเวทดูอาการแล้วแปลก
ทั้งสองคนเพิ่งมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านได้สักสองเดือน
แล้วมาถึงก็สร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้าน
มักจะเดินถือมีดพระมาอารวาสตามท้องถนนนะฮะ

เคยแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบแล้ว
แต่ก็ไม่มีหน่วยงานไหนมาตรวจสอบนะครับ
จนทุกวันนี้เนี่ยก็มักจะไปหาเรื่องคนในหมู่บ้านนั่นแหละ

เพราะตอนนี้ชาวบ้านเขาอยู่กันอย่างหวาดภาวะครับ

ถ้าเป็นบ้านปุ้ยทำไงเนี่ย ร้อนค่ะร้อนค่ะ

โอ้น่ากลัวมากครับอ้วนผอมจอมซ่า
ตำรวจต้องจัดการนะคะแบบนี้

โอ้โหไม่ไหวอะค่ะแบบนี้นะคะ